มีมูลค่า หนึ่งแสน บาทค่ะสำหรับอันแรก My Mint ลูกอมรสมิ้น แปดสิบเก้าจุดหก กรัม ลูกอมรสมิ้นเคี้ยวหนึบเคี้ยวเพลินอันที่สองค่ะ My Mint Ball ลูกอมรสมิ้นหวานหอมให้คุณรู้สึกมั่นใจลมหายใจสดชื่น อันที่สามค่ะ My Mint ลูกอมชนิดสอดไส้ช็อกโกแลตเข้ากันได้ดีกับรสมิ้นค่ะ
คุณคะ นี่คือลูกอมไมมิ้นทั้งสามชนิดสามแบบนี้ชนิดไหนราคาถูกที่สุดคะ
น้ำหนักเท่ากันค่ะแตกต่างกันที่รสชาติค่ะ มายมิ้นรสมิ้นท์ มายมิ้นบอลและมายมิ้นสอดไส้ช็อกโกแลตค่ะ
สิกเลยกินกันตั้งแต่เด็ก Original ค่ะ อันนี้ original ไม่มีไส้ ถ้าเกิดมันจะมาแพงกว่าอันที่มีไส้ก็ไม่น่าใช่ ใช่ไหม ถูก
แต่เป็น original นะ เออนั่นน่ะสิ
เฮ้ยตัวช่วยยังเหลืออีกหนึ่งตัวช่วยนะคือตอบได้สองครั้งอุ้ย คุณ คุณ คุณคุณ คือว่า คุณมาได้แบบสวยหรูมากนะมาถึง ข้อนี้โอ้ย ยากอะ โอ้ ย ไม่เป็นไรสอง
ครั้งนะ งั้นหนูขอใช้ตัวช่วยที่ว่าตอบได้สองครั้ง

ฉันขอเลือกเป็นรสมิ้นท์ถูกแล้วกัน

ยังไง อันนี้ก็ น่าจะ สองอันเนี้ยน่ามีความเสี่ยงที่จะถูกถูกสุด เพราะว่าอันเนี้ย เนอะ

มันก็ เล่นไม่ ได้อะค่ะ เริ่มซีเรียสแล้ว โอเคตามตาม

อะ คุณคะระหว่างคุณไอซ์กับคุณแบงค์นะคะกำลังตัดสินใจอยู่

เซลฟี่ไว้ตอบคำถามเล่นเกมท้ายรายการค่ะ

คุณ ไอซ์คิด ว่า ไมมิ้นไส้ช็อกโกแลตถูกที่สุดเป็นหนึ่งอัน ไมมิ้นไส้ช็อกโกแลต

อีกอันหนึ่งผมเอาอันตรงหน้าผมแล้วกันครับ
เป็น My Mint อะไรนะ Mint

คุณจะตัดตัวนี้ออก

โอเคและคุณเลือกสองตัวนี้ตอบได้สองครั้ง

แป๊บนึงนะ งั้นผม

นี่ คือ สิ่งที่คุณเลือกนะอันที่ หนึ่งกับอันที่สามตุบตุบตุบ ตุบ ครับ
และอันที่คุณไม่ได้เลือกคือ My Mint Ball
เป๊กจะเฉลยที่อันที่หนึ่งก่อน

สิ่งที่คุณทั้งคู่เลือกนะคะมายมิ้นรสมิ้นนะคะ

และเป๊กจะเฉลยอันที่คุณเลือกเช่นกัน
ไมมิ้นสอดไส้ช็อกโกแลตราคา

มายมิ้นบอล ตรงนี้ต้องราคาแพงกว่ายี่สิบบาท

เงินหนึ่งแสนบาทเท่ากับว่าคุณโยนทิ้งไป
และ ลูกอมไมมิ้น

แพงกว่า

ค่ะ กว่า

หนึ่งแสนบาทจะเป็นของคุณหรือเปล่า
ไมมิ้นจะชื่นใจ

ไหม ลูกอมไมมิน ถุงนี้ต้องราคา

อยู่ที่
แพงกว่าแพงกว่า

กอดกันได้เลย

แตก

เฮ้ย เป็นคู่ที่สองนะที่ทำแจ็คพอตแตกในรายการของเรานะ
แล้วต้องบอกเลยว่า ไม่ได้ทุลักทุเลเหมือนคู่แรกเลยที่ทำแจ็คพอตแตก อ่า
คุณคือแบบมาเนียนเลยเส้นทางสวยหรูมากคุณคะ
คุณต้องขอบคุณสามีคุณคุณไอซ์

อ่า ไม่แต่ข้อสุดท้ายเนี่ยต้องขอบคุณภรรยาครับ จริง ขอบคุณนะคะ
เขาเลือกอันนี้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นรสชาติ

คุณจะเอาเงินแสนหนึ่งไปทำอะไรแบ่งให้สามีกี่บาท

โอ้วันนี้แฮปปี้เหลือเกินค่ะ

เหมือนคู่รักในละครไม่มีผิดเลยค่ะ
ที่มาสร้างความสนุกและคว้าแจ็คพอร์ตไปได้หนึ่งแสนบาท

ที่ทำแจ็คพอตแตกลุ้นกันสุดขีดทุกข้อแต่ก็สำเร็จรับไปหนึ่งแสนบาท
เก่งทั้งหวานกันอย่างนี้กลับบ้านไปต้องให้รางวัลกันแบบสุดสวีทเลยนะครับ
ดีใจด้วยครับคุณไอซ์และคุณแบงค์แต่ช่วงนี้กับช่วงที่คุณผู้ชมรอคอยกับป่วนท้าด่วน
ใครรู้บ้างชุดอาหารจากร้านบาร์บีคิวพลาซ่าสามชุดนี้ชุดไหนราคาถูกที่สุด
หนึ่ง ชุดครอบครัวหมูสุขสันต์ สอง ชุดพิเศษรวมมิตรภาพ
สาม ชุดครอบครัวรวมมิตรสุขสรรค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์คำถาม
วันนี้ลงในช่องคอมเมนต์ไม่ว่าคุณจะเซลฟี่ตอนดูจากหน้าจอทีวี
หรือจะเซลฟี่ตอนดูย้อนหลังจากหน้าจอคอมพิวเตอร์หรือแท็บเล็ตถ้าคุณทำตามกติกา
และตอบคำถามได้ถูกก็รอลุ้นว่า
เซลฟี่ของใครที่ถูกใจทีมงานมากที่สุด
ร่วมสนุกได้ตั้งแต่ตอนนี้ถึงเที่ยงคืนวันเดียวกัน
ตัดสินและประกาศรายชื่อผู้ได้รับรางวัลทุกวัน
แกงป่วนด้วนราคา
ภาษาวัยรุ่นน่ะผลไม้มันก็สามารถแทนคำด่าได้เหมือนกัน จริงดิ
จริง ลำไยคือรำคาญค่ะ ลำไยเนี่ย แอปเปิ้ล
พวกชอบแอปไอ้พวกชอบแบบทำตัวแบบอัพแบลอะไรอย่าง นี้ ไปได้
มะม่วง มะม่วงไอ้พวกที่หน้างอคอหัก หน้าเป็นมะม่วง โอ้
แล้วเนี่ยแคตตาลูป

ไหนอะ